สวัสดีครับ กีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
อยู่กับเราสองคนก็อย่างที่ผู้ประกาศสองคนนะครับ
ในช่วงข่าวเย็นบอกเอาไว้ก็คือเรื่องของนิชิโนะนะครับ ครับ
ก็จริงๆนายกบอกว่าเหลือเองเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้รู้ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้น
ถ้าเกิดเดินทางมาปรากฏตัวที่เกมคู่ระหว่างแบงคอกกับสุโขทัยจะแข่งขันกันในวันนี้
ก็คงจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วสำหรับการเซ็นสัญญาเป็นกุญซือช้างศึกคนใหม่นะครับ
อะข่าวนี้ครับใน ข่าวพวกต่างประเทศนะครับ
เฉพาะสื่อในญี่ปุ่นเนี่ยเขาตีข่าวมาก็คือเกียวโดนิวส์นะครับรายงานเหมือนกันว่า
กิรานิชิโนอดีตกุญซือทีมชาติญี่ปุ่นในชุดบอลโลกล่าสุดที่รัสเซียนะครับ
ญี่ปุ่นเข้ารับล็อกเอาท์ได้เนี่ยบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นแล้วในการคุมทีมชาติไทย
เหลือเพียงแค่ขั้นตอนในการจรดปากกาเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้น

โดยพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้น
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยนะครับว่าจะยังไม่มีการยืนยัน
แต่นะครับ การเซ็นสัญญาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็คงจะได้เห็นนะครับว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร
คือเขาก็ไม่ได้ฟันทงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโดยอ้างอิงคำพูดของ
นายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ให้ความสนใจกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทีมชาติไทยเช่นกันนะครับ
เพราะก็ถือเป็นคู่แข่งสำคัญในย่านอาเซียนอยู่แล้วนะครับ
สื่อเวียดนามรายงานว่าทัพช้างศึกนั้นพยายามจะหากุญสือคนใหม่

เพราะว่ามีตัวนั้นไม่สำคัญคือฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ซึ่งก็ถือเป็นรายการคัดเลือก สิบสอง ทีมนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย
เอเชียนคลับ สองพันยี่สิบสาม ไปในตัวนะครับ
สื่อของเวียดนามรายงานด้วยนะครับว่านิชิโนเป็นตัวเลือกลำดับต้น
เนื่องจากว่าแม้จะมีเวลาในการเตรียมทีมน้อย
และก็เล่นด้วยฟอร์มที่สวยงามด้วยนะครับ

ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเป็นตัวเต็งคนสำคัญที่จะมาคุมทีมชาตินะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมาจริงนะครับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็ถือว่าจะเป็นกุญสือเป็นญี่ปุ่นคนแรกนะครับที่มีโอกาสคุมทีมชาติไทยชุด
นะครับส่วน อินโดนีเซียสปอร์ต ดอท คอม ครับ ก็ให้ความสนใจข่าวนี้เช่นเดียวกันโดยอ้างอิงข้อมูลนะครับจากสื่อของญี่ปุ่นนี่แหละแล้วก็ระบุว่าการเจรจาระหว่างสมาคมกีฬาฟุตบอลของไทยก็พิจารณานะครับอย่างถี่ถ้วนนะครับ

ตีเป็นเงินไทยเนี่ยเก้าล้านบาทต่อสัปดาห์

คือถ้าเป็นเงินเย็นเนี่ยก็คือสามสิบล้านเยน
ถามว่าเยอะกว่ามิรวรรณรายวัชกุญซือคนก่อนไหม
เยอะกว่าแน่นอนสื่อของอินโดเนี่ยเขาบอกว่า
มากกว่าลายวัชประมาณหนึ่งเท่าตัว

แต่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าในสื่อในบ้านเราเนี่ย
ก็จะรู้กันดีว่ารายวัชเนี่ยก็ประมาณค่าเหนือสักประมาณ
เกือบสองล้านอะหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท

แต่มันก็เป็นตัวเลขที่สูงอยู่ดีนะครับ
ทางสื่อของอินโดค่อนข้างให้ความสนใจนะครับ

แต่ก็เริ่มที่จะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีอีกครั้งนะครับ
ซึ่งมันก็เป็นข่าวที่ปรากฏในบ้านเราเหมือนกันนะครับ

มาดูโปรไฟล์ของว่าที่กุญสือใหม่ทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
ว่าจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อดีตสมัยเป็นนักเตะนี่เคยติดทีมชาติญี่ปุ่น สิบสอง นัดนะครับ

รวมทั้งทีมชาติญี่ปุ่นในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด นะครับ

ถ้วยลีกครับญี่ปุ่นหรือว่าเรวันครับในปัจจุบันนะครับหนึ่งสมัย

ถ้าเกิดว่าจะเห็นหน้าเขาว่ามาจริงหรือเปล่า

ก็ยังอุ่นใจว่าถ้าเชียร์ก็เขามาให้เห็นแล้วแต่สุดท้ายต้องรอเปิดตัวที่สมาคม
ส่วนคู่ต่อมานะครับหกโมงเย็นนครราชสีมาเจอกับพีทีระยองหนึ่งทุ่มเนี่ยมีเชียงใหม่พบกับสมุทรปราการซิตี้แล้วก็สองทุ่มสุพรรณบุรีจะพบกับ
ชัยนาทครับ ส่วนฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเก้า นะครับวันนี้มีแข่ง สาม คู่นะครับที่